บ้านไหนเป็นแบบนี้บ้าง มอเตอร์ไซค์กับวัยรุ่น รักลูกต้องซื้อ ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ให้กับถ้ารักลูกต้องไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เดี๋ยว
มันตาย หลายบ้านเป็นแบบนี้ โทษนะฮะผมเล่าแบบบ้านๆ กูบอกแล้ว
ใช่ไหมไม่ให้ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกอะอืมบ้านนี้ที่ขอนแก่นเป็นแบบ
นี้เลยครับเพราะว่ารถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์ชนกันนะฮะคือแม่
เนี่ยคนซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ รีบมาดูลูกชายเลยพอดูรู้ข่าวว่า
ลูกชายเนี่ยประสบอุบัติเหตุ พ่อตามมาครับ เป็นแบบนี้ฮะ
ดูทันไหม ดูทันไหมอะนี่ พัว พัวล่วงเลยครับ เพี้ยเข้าให้ ล้มเลย
พ่อของเด็กชายธีรพัฒน์อายุสิบสี่ปีคนขี่มอเตอร์ไซค์นอนเจ็บอยู่ในพงหญ้านะฮะ
เดินมาถึงตบหัวเมียพัวเมียหน้าคว่ำเลยนะฮะ คือคงโมโหแหละครับ
คือคือแม่แม่รักลูกซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไง
แต่พ่อบอกแล้วว่าอย่าซื้อมึงอย่าซื้อนะเออแล้วก็ขี่มาประสบอุบัติเหตุครับ
ผมว่าหลายบ้านเป็นแบบนี้ นะแต่จะเป็นฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงกันเท่านั้นแหละ นะครับ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่จุดกลับรถนะครับบนถนนสายบ้านไผ่มหาสารคาม
ใกล้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหงบ้านไผ่ที่ขอนแก่น
เป็นเหตุรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ซะด้วยนะนะชนกับรถเก๋งขณะรถเก๋งเขากลับรถ
เป็นเหตุให้คนขี่เนี่ยฮะบิ๊กไบท์โอ้โหกระเด็นตกข้างทางคนขี่บาดเจ็บสาหัส
ท่ามกลางความห่วงใยของคนเป็นแม่ที่ยืนมองดูไม่วางตาเลย
ส่วนรถบิ๊กไบท์พังยับครับล้อหน้าเนี่ยเขาบอกว่าบิดเสียหายไปเลย
ต้องใช้เนี่ยฮะกี่คนอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนได้
ยกขึ้นท้ายรถกระบะครับเอาไปไว้ที่โรงพัก
จากการสอบถามนางมะยุรีบัวกลางอายุห้าสิบสามปีแล้วนะครับ
เป็นคนขับรถเก่งนี่นี่คันนี้นะฮะ
เธอเล่าบอกว่าเธอขับรถไปรับลูกสาวที่มหาวิทยาลัยรามกำแหงนะครับ
แล้วก็กลับรถตรงจุดกลับรถนี่แหละ
ซึ่งขณะเลี้ยวแล้วก็ชะลอเข้าเลนซ้ายนะรถบิ๊กไบท์ของเด็กชายธีรพัฒน์
พุ่งเข้ามาชนที่ประตูฝั่งซ้ายอย่างแรงแรงล่ะ
ไม่งั้นรถไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ
จากการสอบถามพ่อกับแม่ของเด็กชายธีรพัฒน์เล่าแบบนี้บอกว่า
จะถอยครับคุณผู้ชมครับเพิ่งจะถอยบิ๊กไบท์
คันนี้มาให้แปดวันเท่านั้นเองป้ายทะเบียนยังไม่มีเลย
ลูกก็ขี่ออกมาฮะออกจากบ้านมาจะไปซื้อของในเมืองบ้านไผ่
คาดว่าจะขี่มาเร็วแหละนะครับแล้ว คุณผู้ชมผมบอกแบบนี้เลยนะ
จะซื้อบิ๊กไบท์ให้ลูกเนี่ยนะมันอันตรายกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไปอีกหนึ่งเท่าตัว

คือบิ๊กรถจักรยานยนต์อะหนังหุ้มเหล็ก แต่รถยนต์อะเหล็กหุ้มหนังเขาว่าอย่างนั้น เออ
แล้วบิ๊กไบท์มันแรงถ้าไม่ขี่ให้เก่งขี่ให้ชำนาญ
เพิ่งไปซื้อให้ลูกเลยคุณผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวมันจะเอารถไม่อยู่และเหตุการณ์นี้ผมเชื่อว่าเอารถไม่อยู่ นะฮะ ครับ
ต้นตำรวจบอกว่าโอ้โหสงสารก็สงสารนะครับ
ยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครเดี๋ยวรอน้องธีรพัฒน์เนี่ยอาการดีขึ้น
ให้ปากคำได้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาต่อไป

อายุสิบสี่เองยังทำใบขับขี่ไม่ได้ด้วย
นี่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมา
สงสารแม่แต่ก็แอบเชียร์พ่อ
ตามใจเด็กต้องดูด้วยว่าอะไรสมควรซื้อ

ผมบอกแล้วไอ้แบบนี้ ผมได้ยินมาหลายบ้าน ใช่
พ่อเขาก็รักลูกแหละแต่สุดท้ายเนี่ย
ดีไม่ตายก็บุญแล้วใช่ไหมในความรู้สึกของพ่อนะ
อันนี้เป็นหลายครอบครัวเป็นเราต้องยอมรับนะฮะ
ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ
ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นพ่อแม่รังแก่ฉันนะ